ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับแม้จะอยู่ในวัยไม้ใกล้ฝั่ง
แต่ยายคนนี้ขอสู้เพียงเพื่อให้หลานได้มีข้าวสารดีกิน
ได้มีน้ำสะอาดดื่มเรื่องราวจะเป็นอย่างไร

ชีวิตยายทุกวันนี้ข้าวสารดีๆยังไม่ค่อยจะมีหุงให้หลานกินเลย
ต้องอาศัยข้าวสารเก่าๆกลิ่นหืนๆที่เขาให้มาหุงกินประทังชีวิตไป

ก็ต้องอาศัยสารส้มมาแกว่งให้น้ำมันใส
เพื่อจะได้มีน้ำสะอาดให้ครอบครัวได้กินกัน
ชีวิตยายถึงแม้จะขาดแคลนไปแทบทุกอย่าง
แต่ยายก็ไม่เคยขาดกำลังใจจากครอบครัว
กำลังใจที่ทำให้ยายมีแรงสู้ชีวิตมาได้ถึงขนาดนี้
ยายอยู่บ้านหลังนี้กันสี่คนจ้ะ
ยายมีหลานสองคนชื่อน้องก้าวกับน้องกาย
แล้วน้องสาวมาอยู่ด้วยอีกคนชื่อนางกำไรจ้ะ
น้องก้าวน้องกายเป็นลูกของลูกสาวของยาย
พ่อของเด็กเขาเลิกกันกับลูกสาวจ้ะ

ถนอมไว้ในรังนอ
น ปีกเจ้ายังอ่อน
ยายเลี้ยงดูมาด้วยความลำบากยากเย็น
ต้องเลี้ยงด้วยตัวเองคนเดียวไม่มีใครช่วย

หลานร้องกินขนมก็ไม่มีตังค์ให้หลานซื้อกินจ้ะ
ไม่มีตังค์ซื้อให้หลานจริง
บางทีไม่มีตังค์ซื้อนมให้หลานกิน

เด็กเล็กศูนย์เด็กเล็กคุณครูเขาให้นมโรงเรียนมา
ยายไม่มีตู้เย็นยายก็แช่ไว้ในโอ่ง
รักษาความเย็นไว้ไม่ให้นมเสียไว
ยายเอานมแช่ไว้ในโอ่งแต่ก็ไม่เย็นเท่าไหร่หรอก

บางทีก็ได้ซื้อแต่ข้าวสารกับข้าวไม่ได้
ให้หลานกินกับน้ำปลากับกล้วยผสมกัน
ตอนที่หนูกินข้าวกับน้ำปลาหนูกินหมดเพราะมันอร่อยดี
ยายเลี้ยงน้องก้าวน้องกายมาก็ไม่คิดว่าเป็นภาระ
ก็เลี้ยงดูแลด้วยความรักความสงสารพ่อพ่อแม่เขาทิ้งไป
ประมาณสองปีที่แล้วน้องสาวของยายก็มาอยู่ด้วย
ชื่อนางกำไร สามีเขาทิ้ง
เมื่อก่อนเขาทำงานโรงงานอยู่กรุงเทพ
แต่ช่วงโควิดโรงงานปิดตัวเขาก็เลยมาอยู่กับยาย
ร่างกายเขาไม่แข็งแรงเป็นกระดูกทับเส้น
เดินก็เดินย่องแย่ง ต้องใช้ไม้เท้า

พอมาเริ่มลงขาก็เริ่มแบบเริ่มเดินเซ
บางวันคลานออกจากมุ้งมาเดินไม่ค่อยไหวก็ต้องคลานค่ะ
อย่างยายนั่งสารเข่งยืนสารเข่งเขาก็ช่วยไม่ได้

พอเรามาเป็นแบบนี้แล้วก็ช่วยพี่ละไม่ได้
ช่วยสานเข่งช่วยทำอะไรไม่ได้

ก็สงสารแกเพราะว่าเราช่วยอะไรเขาไม่ได้
ยายเห็นสภาพน้องสาวเป็นอย่างนี้ยายก็สงสาร
ยายก็ช่วยดูแลทำกับข้าวให้เขากิน

เหลือกันอยู่สองคนพี่น้องยังไงก็ต้องดูแลกันไป
ทุกวันนี้ยายก็ต้องหาเงินตัวคนเดียว
เพื่อมาเลี้ยงหลานแล้วก็น้องสาว

วันหนึ่งยายก็จะสารได้สี่ห้าลูก

ถ้าลูกใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะได้ลูกละยี่สิบ
เวลายายสานเข่งหลานก็จะช่วยหยิบตอกหยิบไม้มาให้
เขาช่วยหยิบจับอะไรได้เขาก็ช่วยทุกอย่าง

หนูก็จะไปช่วยยายขนไม้ให้ครับ
นอกจากสารเข่งแล้วยายก็ไปเก็บขวดขาย

เวลายายไปเก็บขวดผมก็จะไปช่วยยายเก็บขวดด้วยครับ
ตอนที่หนู ไปเก็บขวดกับพี่ก้าว
หนูเก็บขวดได้เยอะกว่าหนูชนะทุกทีเลยนะครับ
ยายก็จะเดินเก็บขวดตามข้างถนน
ตามวัดโรงเรียนที่เขามีงาน

นอกจากนั้นยายก็มีรายได้เพิ่มจากการบีบนวด
จับเส้นเล็กๆน้อยๆได้ยี่สิบสามสิบยายก็พอนวดเป็นอยู่บ้างยายไปฝึกที่บ้านสวนศาลาบ้านสวนเขามาฝึกนวด บางวัน
ตังค์ซื้อกับข้าวยายก็จะไปขอเขานวด เดินไปขอร้องเรียกให้เขานวดใครจะปวดเมื่อยมั่ง นวดขายเส้น นวดไปเจ็บบ้างเบาๆนวดเบา เอาสตังค์ซื้อกับข้าวให้หลานซื้อไข่ซื้อขนม ทุกวันนี้ยายก็อายุหกสิบสองย่างหกสิบสามแล้วสุขภาพก็ไม่ค่อยจะดีเป็นโรคความดันสูง
มีอยู่ครั้งหนึ่งยายก็สานเข่ง วนๆไปมันก็รู้สึกจะเวียนหัวหน้ามืดใจสั่น แล้วก็วูบลงไปเลย
เขาเอาส่งโรงพยาบาลยายก็ไม่รู้ตัว
หมอก็บอกว่ายายเป็นความดันสูงเกือบสองร้อย
ถ้ายายเป็นอะไรไปก็กลัวจะไม่มีใครดูแลหลานดูแลครอบครัว
ทุกวันนี้ยายก็พกยาความดันตลอด
ปวดหัวบ่อยเวียนหัวบ่อยก็สงสารแกก็กลุ้มใจว่าทำไมเมื่อไหร่เราจะหายจะได้เออเราไปทำงานช่วยเหลือเขาได้บ้าง ปัญหาที่หนักที่สุดของยายตอนนี้ก็คือที่ดินติดจำนอง
เพราะยายไปเซ็นค้ำให้แม่ผัวของลูกสาว กู้ธกสหนึ่งแสนบาท
แล้วตอนนี้เขาไม่ส่งมาเจ็ดปีแล้วหนี้ก้อนนั้นก็เลยมาตกเป็นของยาย

ยายก็กลัวว่าถ้ายายไม่มีเงินให้ธนาคารธนาคารจะมายึดที่ของยาย
ยายกลัวหลานไม่มีที่อยู่ ยายไม่รู้จะไปไหนยายไม่มีพี่มีน้อง

ยายก็อยากจะมีเงินสักก้อนเพื่อไปเคลียร์หนี้ธนาคาร
จะได้มีที่อยู่อาศัยให้หลานอยู่ต่อไป
ยายก็เป็นห่วงอนาคตของหลานว่าถ้ายายไม่มีแล้วหลานจะอยู่กับใคร

การศึกษา ยายพักไม่ได้ เพราะต้องดูแลหลานดูแลน้อง
รายการเกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวของยายละนะครับจากจังหวัดสุโขทัยครับ

สวัสดีครับเด็กสวัสดีนะครับลูก

ยายล้าปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ

ไหนลองเล่าสิครับว่าเนี่ยมันลำบากไงบ้างกว่าที่เขาจะโตมาถึงตอนนี้
บางครั้งก็ไม่มีอะไรให้หลานกิน บางวันก็ไม่มีสักบาทหนึ่ง

ตอนแรกก็ไปขอนมที่พมพัฒนาสังคม
พอโตขึ้นก็ไปขอโรงเรียนจ้ะ
แบบยายไม่มีตู้เย็นอะยายก็เอามาใส่องค์
เห็นบอกว่าเด็กสองคนถ้าเวลาเกิดอาการเจ็บไข้ได้ป่วยพร้อมกันยายลำบากสุดเลยสิ
เช็ดตัวคนนั้นแล้วก็เช็ดตัวคนนี้

เมื่อก่อนตาเขายังอยู่เขาก็ยังช่วยได้
เขาก็เป็นไอ้เส้นเลือดสมองตีบอะ

สองปีเต็มแล้วเนาะ สาเหตุที่ต้องมาเพราะว่า
พอดีเลิกกับแฟนแล้วก็มีโควิดไม่ตกงาน
ก็เลยกลับมาบ้านมาอยู่อาศัยกับพี่
มาอยู่ที่นี่นะครับจริงแล้วยายกำไรเนี่ย
ป่วยมาด้วยเป็นอะไรนะครับ

ไปหาหมอหมอก็บอกว่าเป็นระยะที่สาม
พอก็ให้ดูแลตัวเอง
ไปมาอ้าวทำไมเดินไม่ได้เริ่มเดินเดินไม่ได้อะ
ต้องใช้แบบกระเท้าไปหาหมอหมอก็บอกว่า

คุณยายละเนี่ยก็ต้องดูแลทั้งสามชีวิตพร้อมกันเลย
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เห็นบอกว่า
จนปัจจุบันนี้ก็ยังคลานเข้าห้องน้ำ จ้ะคลาน

แล้วยายล้านล่ะครับดูแลน้องสาวยังไง
ดูแลหุงข้าวหุงปลาให้บีบนวดให้
บางทีเขากินไม่ได้ก็ต้องป้อนเขาอะ
เขามาอยู่ด้วยอีกหนึ่งชีวิตตอนนี้

เห็นพี่สาวเหนื่อยขนาดนี้

ไม่ให้เราซุดไปกว่านี้เนาะ

วันนั้นเนี่ยเราค่อยมาช่วยเขาทำงานได้

แล้วก็บีบนวดเล็กๆน้อยๆ
นี่เหรอฮะ ยายไปได้วิชาสานเข่งมาจากใคร? จ้ะจ้ะ
ได้กับจากแฟนนะจ๊ะแฟนเขาสารเข็ง
คุณตา น่ารักเนอะคุณผู้ชมขายใบเท่าไหร่ใบใหญ่เท่าไหร่ จ้ะ
ไม่ไหลยี่สิบอันนี้สิบบาทจ้ะ

แถวบ้านก็อย่างเงี้ยแต่ราคาขนาดนี้แหละ

แต่ถึงหน้าที่เขาไม่ได้ใช้ก็ไม่ใช้

เขาไม่ปลูกต้นไม้มันเป็นเข่งพ่อชำมาจ้ะ
รายได้ตกวันละเท่าไหร่ยาย

เข่งใหญ่อย่างนี้ก็ประมาณนั่นแหละห้าสิบบาท
ค่ากับข้าวในบ้านเนี่ยก็มาจากสารเข่งนี่แหละครับ
คุณผู้ชมครับ ขอความกรุณานะครับ
เพราะว่าเข่งที่สารเนี่ยสารด้วยมือ
และสารด้วยจิตวิญญาณจริงผมว่า
ถ้าอุดหนุนคุณยายช่วยกันคนละใบสองใบเนี่ย
เป็นค่าข้าวที่จะเลี้ยงครอบครัวเขาได้จริง

ถ้าเผื่อว่าท่านหนึ่งท่านใดสนใจ
เดี๋ยวลองติดต่อมาทางเพจเกมต่อชีวิตของเรานะครับ

ครับคุณยายจะได้มีรายได้อีกทางนึงเนาะจ้ะจ้ะ

จ้ะเป็นขวดพลาสติกอะจ้ะ

อาทิตย์หนึ่งยายขายได้สักเท่าไหร่เอ่ย

อันนี้เก็บของเก่านะครับบอกว่ารับจ้างนวดด้วย

หมอโบราณนะจ๊ะหมอโบราณเขามาสอนนวดที่ศาลาการประเรียนบ้านสวนนะจ๊ะ

ก็จับเส้นได้เหมือนพื้นฐานปวดตรงไหนนวดตรงนั้นได้

แต่ทีนี้ว่าวิธีการนวดของคุณยายเนี่ย

ไปเดินหาโถเอ็นดูจริงเลยเชียว

ก็ใครปวดเมื่อยบ้างใจนวดไปเจ็บป๊อกก็บอกงี้

ก็หัวไหลบ้างนวดคอบ่าอะไรอย่างนี้ก็ยี่สิบสามสิบไม่แพงจ้ะ
พอมาประทังเพื่ออะไรให้หลานกิน

บ่อยไหมล่ะวันวันที่มันไม่มีอะมีมี

ที่หลานต้องกินข้าวกับน้ำปลา
ถ้าไปบีบไปนวดได้แต่ตังก็ซื้อขายให้หลานกิน
ก็แบ่งให้น้องสาวทอดมั่งให้หลานต้มกินมั่งอะไรอย่างนี้

ก็ไม่ได้กินให้เขากินกันฉันก็น้ำปลากับกล้วยบางที แล้วอย่างวันที่คนอื่นได้กินไข่
กันหมดแล้วยายไม่อยากกินเหรอครับ ยายก็อยากกินแต่แบ่ง
เก็บไว้วันต่อไปให้หลานจ้ะมือต่อไปอะหลานไม่มี ลำบากมากไหมครับ ก็ลำบากเหมือนกัน
กินข้าวกับน้ำปลาบ่อยไหมครับ
แทบจะทุกวันนะจ๊ะยายอะ
เห็นบอกว่าเงินที่จะซื้อข้าวสารบางทีมันไม่มีเลย
จ้ะบางทีก็เขาก็ให้มาจ้ะ
แต่มันเป็นข้าวสารที่ว่าเป็นกินอัพอะจ้ะ

ยายป่วยบ้างไหมมีโรคประจำตัวบ้างไหม
เป็นโรคไขมันความดันสูง

สารเข็งอะจ้ะ มันก็ตาลายแบบใจวิวๆอะ
แต่ยายก็ยังฝืนสารไปเรื่อยแบบก็นึกว่ามันไม่เป็นไรหรอก
สั่นๆไปมันก็วูบลมไปเลยอะจ้ะก็เขาก็เรียกรถกันมั้ง
ฉันฉันไม่รู้เหมือนกัน ไปฟื้นที่หมอแล้ว
ไปโรงพยาบาลเขาเอาไปโรงพยาบาล แล้วคุณหมอว่ายังไงจ๊ะ?
เขาบอกว่าความดันสูงเกือบสองร้อยอะจ้ะ ถ้าไม่ทันหมอสองร้อยเนี่ยคือ
เกือบถึงชีวิตเลยได้เลยทันทีนะฮะ หมอบอกให้นอน
ฉันบอกว่านอนไม่ได้แล้วคุณหมอหลานฉันต้องดูแลหลานฉันด้วย
หลานไม่มีอยู่กับใครแล้วน้องสาวก็เอาหลานไม่ไหวก็ไม่แข็งแรง
คือมันไม่สามารถที่จะหยุดได้วินาทีนั้นคือถ้าหยุดปั๊บ
คนในบ้านอดกันทันที ยายรัฐห่วงอะไรมากที่สุดนะครับ ค่ะ
ก็ห่วงหลานนี่แหละจ้ะไม่มีกินมีใช้แล้วการศึกษาของหลานก็กลัวหลานไม่ได้เรียน
ถ้าฉันเป็นอะไรไปก็หลานก็จะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย มาถึงเด็กน้อยกันบ้างเด็กน้อยลูก
น้องก้าวน้องกายน้องก้าวช่วยยายทำอะไรบ้างลูกอยู่บ้าน
ช่วยยายถูบ้านกวาดบ้าน ยกน้ำไปใส่ ชามล้างจาน
น้องกายช่วยแม่ทำอะไรบ้างครับลูก กวาดบ้าน กวาดบ้าน
ใครที่บอกว่าโตขึ้นแล้วจะจะจะหาเงินให้แม่ใครครับ หนู
หนูพูดว่าไงลูก หนูบอกว่าตอนที่หนูโตขึ้นหนูจะช่วยแม่หาเงิน
แต่หนูบอกตอนที่หนูโตหนูจะช่วยหาตังค์ให้
ทั้งคู่เลยนะครับเขาพูดเองจริงนะคุณผู้ชม
เขาพูดเอง รักแม่ไหมครับ เอง รักครับ
ยายครับแล้วมารายการของเราจริงวิกฤตที่มันเกิดกับครอบครัวเรา
ถ้าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตยายจะนำเงินไปทำอะไรครับ
อยากจะไปถ่ายที่บ้านที่ดินที่จำนองไว้จ้ะที่ธกสจ้ะ
มันเกิดอะไรขึ้นในครอบครัวครับ ลูกสาวเอาไปจำนองไปกู้ธกสจ้ะ
แบบว่าเขาให้เอาไปให้แม่ผัวเขาอะกู้ให้อีกทีนึง
แล้วฉันเป็นคนเซ็นค้ำให้เขา แล้วเวลานี้เขาตายแล้ว
ก็เลยยายก็ต้องรับผิดชอบในส่วนนี้ เพราะเราเป็นคนค้ำ
ทั้งต้นทั้งดอกเป็นเงินเท่าไหร่ครับ ต้นแสนนึงดอกก็ห้าหมื่น
รวมแล้วเป็นแสนห้า ถ้าเราไม่ถ่ายจะเกิดอะไรขึ้นครับ จ้ะแสนห้า
ก็กลัวหลานสองคนน้องด้วยฉันด้วยทุกคนจะไม่มีที่อยู่กันเลยจ้ะ
ในตอนนี้คือเขามีหนังสือมาแล้วเหรอครับ จ้ะมีแล้วมีมาทวงแล้ว
โถแล้วอย่างนี้ยังไงครับก็คงนอนไม่หลับไปเลยอะสิ นอนไม่หลับแล้วจ้ะ
ยายครับพวกเราเป็นกำลังใจให้นะยายนะ ยายแต่วันนี้นะครับ จ้ะ
พวกเราทีมงานทุกคนนะครับ
มีภาพถ่ายครอบครัวเตรียมไว้ให้
เป็นที่ละลึกที่มาเยี่ยมรายการของเราในวันนี้
นี่คือภาพถ่ายครอบครัวนะครับคุณยาย
ทุกคนมีรอยยิ้มอยู่บนใบหน้า

ผมมอบภาพไว้เป็นความทรงจำที่ดีนะครับ
เวลาที่ได้ดูแล้วหวังว่าทุกคนคงมีความสุข
คุณผู้ชมครับแม้ว่าครอบครัวจะขาดแคลน

ก็ไม่เคยขาดกำลังใจที่จะทำให้สู้ต่อไป
ช่วงหน้านะครับเรามาร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของยายละ

ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีนี้นะครับเป็นวินาทีที่สำคัญนะครับ
ที่ครอบครัวของยายละจากจังหวัดสุโขทัย
จะกู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ใช้โอกาสให้เต็มที่นะครับพวกเราเป็นกำลังใจนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญยายละมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ในห้าเรื่องนี้ยายมั่นใจเรื่องไหนยายตอบเรื่องนั้นนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ

เรื่องที่สองจังหวัดสุโขทัย
เรื่องที่สามโรงเรียนวัดตานเตี้ย
เรื่องที่สี่ไทยรัฐทีวี

ความรู้ระดับชั้นอนุบาล

ปกตินี่น้องกายยังกินนมอยู่ไหม?

ตอนนี้นมอะลูกยายเอาไปแช่ในตุ่มน้ำอะมันเย็นไหม

แต่เราก็ต้องไปแช่ไว้เพื่อที่ถนอมเหรอครับ

เอาละเกี่ยวกับนมนะยายนะพร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

คุณยายแล้วมีนมถุงอยู่ด้านหน้านี้นะครับ
เดี๋ยวเอานมในถุงเนี่ยใส่ขวด
แล้วก็นำไปวางไว้บนแท่นที่เราเตรียมไว้ให้นะครับ

เด็กน้อยสองคนมาเป็นผู้ช่วยของคุณยายลูก

และกติกาสำหรับข้อนี้ก็คือ

ภายในเวลาสามนาที

มันแข่งกับเวลานะเล่นไม่ได้นะลูกนะ

ยาย

ช่วยเปิดขวดนมก็ได้นะลูก

สอง ไป วิ่ง
เปิดขวดรอให้ยายไว้เลยลูกเปิดขวดไว้
ไปขนมลูก อะไปลูกไปไปไปเปิดขนมที่รอให้แม่ที่ลูกไปไปไป
สามแล้วนะครับตอนนี้นะฮะ เออเปิดไว้เลยลูก
สี่แล้วครับครึ่งทางนมแม่หมดยังลูกหนูวิ่งไปเอานมด้วยนะ

ต่อสถานที่ราชการบ้างไหม
ก็ไปแต่ว่าแค่ไปแค่อำเภอ

มีทางบัตรประชาชนแค่นั้นเอง

ตามสถานที่ราชการเขาจะมีบอร์ด

เคยเห็นบอร์ดที่เขาติดรายชื่อผู้ว่าบ้างไหม

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยคนปัจจุบันคือใคร

นายสุชาติธีคสุข

นายวิรุณพันเทวี

นางสาวพัชระออน

นายชะยะชัยแสงอิน
ก็เห็นชื่อผู้ว่าในอินเทอร์เน็ต

แต่ปีนี้ไม่แน่ใจค่ะ
ที่ยายตอบข้อนี้ยายก็ไม่มั่นใจ

นายสุชาติ ทีครสุขค่ะ

นายสุชาติทีคะสุขครับ
ข้อที่สุชาติธีขสุกครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปจ๊ะ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้องก้าว
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องครับ

โรงเรียนวัดตานเตี้ยไทยรัฐทีวีความรู้ระดับชั้นอนุบาล

ขอเชิญน้องก้าวมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

หนูต้องเคยผ่านถังขยะสี่ใบนี้เนี่ย

คำถามอยู่ที่ถังขยะสี่ใบนี้นะครับ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ถังขยะหน้าตึกเรียนสี่ถัง
นี้ไม่มีสีอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งสีแดง
ตัวเลือกที่สองสีเขียว
ตัวเลือกที่สามสีน้ำเงิน
ตัวเลือกที่สี่สีม่วง
ข้อสี่ไม่มีสีม่วงครับ
ตัวเลือกที่สี่สีม่วงครับ

ชอบมาแอบกับเพื่อนตึกนี้
ถังขยะมันมีสีแดง สีเขียว สีเหลือง

ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะลูกนะ

ตอนนี้ก้าวจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้องกาย

คือเรื่องไทยรัฐทีวีกับความรู้ระดับชั้นอนุบาล
ความรู้ระดับชั้นอนุบาลครับ
ความรู้ระดับชั้นอนุบาลนะครับ
ขอเชิญน้องกายมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องกายรู้จักสัตว์อะไรบ้างลูก

หนูรู้ไหมว่าช้างกินอะไรเป็นอาหาร

มันชอบเอาจมูกปล่อยน้ำ
ช้างมันกินกล้วยกินอ้อยนะลูกนะ

เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราเล่นเกมอะไรกันสนุกดีกว่าไหม

ขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

จับคู่สัตว์กับอาหารให้ถูกต้องครับ
เดี๋ยวน้องกายจะต้องเอาอาหารนี้นะครับไปแปะ
เพื่อจับคู่นะครับว่าสัตว์ชนิดไหนกินอะไรนะลูกนะ

ต่อไปลูกอะไรกินอะไรอีก

เช็คงาน

ไม่รู้ มานี่มานี่

บนกระดานหนูรู้จักสัตว์ทุกตัวเลย
หนูรู้ว่าลิงกินกล้วยแมวกินปลา
หนูจับคู่ถูกแค่แน่สู้
เสร็จแล้วโจทย์ที่เรามอบให้กับเด็กน้อยไปนะครับ

คุณยายและคุณพี่หนูเขาเชียร์อยู่นะลูก

ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ที่ดูรายการเขาเชียร์หนูอยู่นะครับ

คว้าทุนหนึ่งล้านบาทกลับไปได้หรือไม่

คุณผู้ชมครับวินาทีที่สำคัญนะครับ
จะตัดสินอนาคตครอบครัวของ
ยายละจากสุโขทัยนะครับ
ว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ

เพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

ถ้าพร้อมแล้วนะครับคุณผู้ชมมาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องความรู้ระดับชั้นอนุบาลครับ
บางทีก็ได้ซื้อแต่ข้าวสารกับข้าวไม่ได้
ให้หลานกินกับน้ำปลากับกล้วยผสมกัน
ตอนที่หนูกินข้าวกับน้ำปลาหนูกินหมดเพราะมันอร่อยดี
และโจทย์สำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
จับคู่สัตว์กับอาหารให้ถูกต้อง
เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่าน้องกายทำได้หรือไม่ได้ครับ

เรื่องต่อไปที่ผมจะเฉลยนะครับคุณผู้ชมก็
คือเรื่องโรงเรียนวัดตานเตี้ยครับ
เวลายายไปเก็บขวดผมก็จะไปช่วยยายเก็บขวดด้วยครับ
ยายสานเข่ง หนูก็จะไปช่วยยายขนไม้ให้ครับ
ตอนที่หนูโตขึ้นหนูจะช่วยแม่หาเงิน

ถังขยะหน้าตึกเรียนสี่ถังนี้ไม่มีสีอะไร

ไก่ที่ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก ถูกครับ
ถังขยะหน้าตึกเรียนสี่ถังนี้

ถังนี้นะครับก็จะมีสีเหลืองสีเขียวสีแดงและสีน้ำเงินนะครับ
เพื่อบอกชนิดการแยกขยะเอาไว้นั่นเองนะครับ
น้องก้าวทำไปได้อีกหนึ่งข้อแล้วครับคุณผู้ชม

เพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
ครึ่งทางแรกไปได้สวยมาก

ข้อต่อไปนี้คือหนึ่งแสนบาทนะครับ
แล้วถ้าผ่านข้อนี้ไปได้อีกข้อ
จ้ะ มาลุ้นกันนะครับ เรื่องต่อไปนะคุณผู้ชมครับ จากเรื่องนมครับ ปัญหาที่หนักที่สุดของยายตอนนี้ก็คือที่ดินติดจำนอง ยายก็อยากจะมีเงินสักก้อน

จะได้มีที่อยู่อาศัยให้หลานอยู่ต่อไป

เทนมใส่ขวดนมจำนวนแปดขวด
ภายในเวลาสามนาที

ว่าทำได้หรือไม่ได้ครับ
ถ้าได้ข้อนี้ก็หนึ่งแสนบาทเข้าไปแล้วนะครับ
ความหวังที่จะถ่ายที่เข้ามาใกล้เต็มทีแล้วนะครับ

เอาแล้ว
ยายนะครับใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับคุณผู้ชมครับ
นาทีสี่สิบเจ็ดวินาทีครับ

หมดอะจ้ะ ดีใจแบบสุดๆเลยอะ

ตอนนี้นะฮะครอบครัวของยายละจากสุโขทัยนะครับ
ยังไม่พลาดแม้แต่ข้อเดียวนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตในตอนนี้นะฮะ
แสนบาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสามดอกแล้วครับ
เหลือเพียงอีกหนึ่งข้อเท่านั้น
ข้อนี้ถ้าไม่พลาดหนึ่งล้านบาทได้กลับบ้านแล้วนะครับในวันนี้นะฮะ
จากเรื่องที่เหลือก็คือเรื่องจังหวัดสุโขทัยครับ
พอเรามาเป็นแบบนี้แล้วก็ช่วยพี่ละไม่ได้
ช่วยสานเข่งช่วยทำอะไรไม่ได้
ก็กุ้มใจว่าทำไมเมื่อไหร่เราจะหาย
จะได้เออเราไปทำงานช่วยเหลือเขาได้บ้าง
คำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยคนปัจจุบันคือใคร
ข้อที่หนึ่งค่ะ นายสุชาติ ทีครสุขค่ะ

มนะหนึ่งล้านบาทนะครับ
อยู่ในกำมือและอยู่ในข้อนี้นะครับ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

มีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที

ขอให้โชคดีในการไขในครั้งนี้นะครับ

ออกแล้วครับ ออกแล้วครับ
มาลุ้นกันจากตู้หมายเลขสองก่อนดีกว่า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

ได้รับทุนไปต่อชีวิตไม่น้อยจริงนะครับ

และข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ
ยาย เป็นยังไง จ้ะ

แต่ยายระก็มีหลานและน้องสาว
ที่เป็นกำลังใจให้ยายละได้สู้ต่อเพื่อทุกคน
ผมขอฝากครอบครัวของยายละนะครับช่วยกันเมตตาด้วย

ถ้าถามว่าเงินรางวัลวันนี้ได้สูงก็จริง
แต่ถ้าเอาไปโปะเรื่องที่เงินที่จะต้องดำเนินชีวิตต่อนั้น
ก็คงจะหาได้ยากอีกเช่นเคยนะครับ
ถ้าเผื่อว่าท่านหนึ่งท่านใดที่มีความประสงค์อยากจะช่วยนะครับ
ช่วยเถอะครับเขากำลังตกทุกข์ได้ยากจริง
ผมกราบขอบพระคุณไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ

ยายขอบพระคุณนะครับที่มาในรายการของเราในวันนี้
ผมขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะครับ

ขอให้สุขภาพแข็งแรงให้คุณพระคุ้มครองนะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อ
ที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวี

ผมก็ไปลงทุนมาประมาณสามร้อยกิโล
เจ้าของตลาดเขาโทรมาบอกว่าเขาสั่งปิด

ติดงวดเขาอยู่สามงวด

ตักปลาร้าใส่ถุงจำนวนหกถุง
ภายในเวลาสามนาที